ชาวบ้านในจังหวัดพังงาชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวเขาตกใจมาก
เพราะมีคนไปพบกับงูเผือกเลื้อยอยู่ตรงหินที่รูปร่างคล้ายกับเจ้าแม่กวนอิม
คุณเนี่ยนักท่องเที่ยวเอ่ยอะไรเอ่ยงงกันไปหมดเลย
เข้ามาที่นี่ค่ะวัดสุวรรณคูหานะคะ
อยู่ที่หมู่สองตำบลกระโสมอำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงา
วัดแห่งนี้เป็นวัดโบราณที่มีอายุเก่าแก่ถึงสามร้อยปีได้
แล้วนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาตินะโทรมากันหมดนี่คือคุณดูนี่
เขาแตกตื่นมากเพราะว่าเขาไปเจอกับงูเผือกจริงแล้วมันเผือกแบบสีขาวเลยอะ
คุณดูดิขาวจั๊วเลยแล้วเลื้อยอยู่ตรงหินรูปร่างคล้ายเจ้าแม่กวนอิม
แล้วคุณเจ้างูตัวนี้นะสีขาวนวลเนี่ยนะความยาวอยู่ที่ประมาณสองเมตร
ยาวสองเมตร แล้วเอาเอาอะไรไปวัดนะครับ เออ
ตอนไปวัดเหรอเอาปิ่นโตแล้วก็เอาดอกบัวไปด้วยตอนนั้นน่ะ
รู้ได้ไง รู้ได้ไง คุณคุณไม่ใช่อย่างนี้ ฮะ
ทำไมอะมันต้องเล่นไงเอาใหม่เอาใหม่ต้องเล่นไงนะ มันต้องพอพอถามปั๊บเอาอะไรไปวัด ไปวัด
ต้องต้องยังไง ไม่รู้เหมือนกัน
เห็นแม่เวลาไปมีตะก้าอันหนึ่งใช่ไหมมีปิ่นโตมีดอกไม้
มันคนละวัดหมายถึงวัดความยาว
มาณประมาณด้วยสายตาเนี่ยยาวประมาณสองเมตรนะคะ
แล้วก็เลื้อยลงมาที่พื้นถ้ำแบบนี้
คนที่ไปเที่ยวก็เห็นตกอกตกใจหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายถ่ายรูปถ่ายคลิป
พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยบอกว่าไม่เคยเห็นงูแบบนี้มาก่อนเลย
หลายคนที่ไปที่ถ้ำสุวรรณคูหาเนี่ยเขาบอกว่าจริงแล้วมีงูที่อยู่แบบนี้หลายตัว
ขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็มีจะเป็นงูเผือกหรือว่างูสีขาวทั้งหมด
เฮ้ยเอาจริงนะ มันอาจ จะเป็นเพราะความผิดปกติที่มันอาศัยอยู่เฉพาะภายในถ้ำเปล่า เออ เขาบอก อย่างนี้
ไม่รู้หรือ ว่ามันไม่ โดนแดด อืม มันไม่โดนแดด เลยอะมันก็เลยกลายเป็นสีขาว
ถ้ามันโดนแดดแล้วมันจะ แทนขึ้น โอ้มันก็จะผิวไหม้
เป็นผิวสีแทนเขาเรียกว่าผิวน้ำผึ้งที่โดนแดดเผา
แล้วถ้างูเขียวหางไหม้ เขียวหางไหม้ข้างหลังเนี่ยตรงตรงหางมันก็จะโดนแดดเผาก็เลยหางมันไหม้
เนี่ยคุณถามผมผมก็ไปไม่ค่อยถูกหรอกแต่ผมก็พยายามแหละ
ไม่ได้สาระเล่าให้ฟังแล้วกันถ้าเกิดใครที่มีโอกาสไปที่วัดนะ
วัดแห่งนี้ไปเจอก็อย่าไปเข้าใกล้อย่าไปทำร้ายเขา
เพราะว่าชาวบ้านเขาบอกว่าจริงมันก็ไม่เคยทำอันตรายกับใครที่พบเห็นด้วย
บางคนเขาก็ว่ากันว่างูแบบนี้แหละเป็นงูนำโชคจะมีโชคมีลาบมาให้
ไปวัดหน่อยไหม ไปอ๋อไปไปวัดไหนบ้างอะ
วัดไหนก็ได้ตอนนี้คุณช่วยไปสะดอกเคาะ ปัดปัดปัดอะไรที่มันไม่ดีออกไป